คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาดูเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คุณพ่อคุณแม่มีบุตรหลานตรวจสอบให้ดีเรื่องของฟืนไฟ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวใครเลย
เด็กสองคนพี่น้องกันครับอายุเจ็ดกับแปดขวบไปอาบน้ำด้วยกันหลังบ้าน
คือบ้านลักษณะเป็นห้องแถวแล้วห้องน้ำมันอยู่ข้างหลังบ้าน
ล้อมด้วยสังกษี บนสังกษีมันมีสายไฟพาดผ่านอยู่
น้องก็อาบน้ำแล้วตัวน้องไปโดนสังกษี
น้องไม่รู้ว่าไฟมันรั่วจากสายไฟพาดลงมาที่สังกษี
ตัวก็เปียกฝ่ายพี่โดนก่อนน้องเห็นพี่ตัวแข็งทื้อและไฟดูด
น้องไปจับกลายเป็นสองศพเสียชีวิตพร้อมกันทั้งคู่
พ่อแม่นี่ปิ่มจะขาดใจคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ย้ำแบบนี้ว่าไม่อยากให้เกิดขึ้น
หมั่นตรวจสอบกันหน่อยคุณพ่อคุณแม่
เป็นภาพที่สะเทือนใจอย่างยิ่งเลยคุณผู้ชม
โดยเฉพาะพ่อกับแม่ของน้องผู้เสียชีวิตนะครับ

ตำรวจสภปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับแจ้งมีเหตุการณ์ไฟดูดทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
ในห้องแถวอยู่ที่บ้านป่าไผ่ตำบลจันทึกอำเภอปากช่อง

กู้ภัยไปถึงพยายามปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่ตอบสนองแล้วนะครับ

พ่อของน้องชื่อว่านายภัยรัฐอายุสามสิบห้าปีเขาบอกว่า
ห้องแถวนี้เป็นของนายจ้างเก่าเขาก็อยู่มาหลายปีโดยไม่เสียค่าเช่า
เขามีลูกสี่คนภรรยาเลิกกันนานแล้วแล้วก็มีภรรยาใหม่อยู่ด้วยกันมาสองปีแล้ว นะฮะ
ลูกที่เสียชีวิตเป็นลูกชายคนโตอายุแปดขวบกับลูกสาวอีกคนหนึ่งคนที่สองอายุเจ็ดขวบนะฮะ
คนโตชื่อน้องโอ๊ตคนที่สองชื่อว่าน้องต้นข้าวนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องน้ำหลังห้องแถวเขา
มันมีสังกษีล้อมรอบนะ
พอตรวจดูเนี่ยมันมีรอยไหม้ที่สังกษีมันมีสายไฟผ่านอยู่ด้านบนและสายไฟมันมีรอยฉีกขาด
ไม่รู้มันเสียดสีกันระหว่างสายไฟกับสังกษีหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้ไม่มีใครรู้ว่าไฟมันรั่วจากสายไฟไปที่สังกษีนะฮะ
แล้วพอสองพี่น้องอาบน้ำกันอยู่ครับ มีน้อง อ่ามีพี่เนี่ยไปโดนสายไฟ ไฟดูดติดอยู่สังกะสีนะอีกคนนึงก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยน้องแน่นิ่งไปก็เข้าไปช่วยจับโดนดูดทั้งคู่เลยทีนี้
กลายเป็นไม่มีใครช่วยใครได้นะครับเพราะในวันนั้นนะวันที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยเพราะว่าทำงานกันหมด
ห้องข้างก็ไม่มีคนอยู่ครับสักพักหนึ่งผ่านไปนานน้องคนที่สามไปเห็นพี่สาวพี่ชายหายไปนานวิ่งไปดูเอ้าทำไมแน่นิ่งไปอย่างนั้นตัวแข็งไปหมดแล้ว
ก็เลยรีบไปเรียกเพื่อนบ้านมาให้ดูพี่สองคนแต่ก็ไม่ทันคุณผู้ชมเสียชีวิตไปน้องคนที่สามมันตัวเล็กนิดเดียวนะนะฮะ
เมื่อวานนี้ครับที่วัดป่าไผ่นะฮะเป็นวัดที่จัดงานศพน้องสองคนก็มีการจัดอย่างเรียบง่ายครอบครัวก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรนะครับแม่แท้ๆของน้องชื่อว่าคุณปาริชัดนะฮะเป็นแม่ของเด็กสี่คนนี้บอกว่าแยกกันกับสามีมาสามปีแล้วต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่แต่ลูกทั้งสี่คนเนี่ยอยู่กับพ่อแวะเวียนมาหาลูกนะพอทราบข่าวเสีย

คิดถึงอยากไปหาโอ๊ตอยากไปหาต้นข้าว ความไร้เดียงสาของเด็กนะฮะทีนี้นายไพรัตน์พ่อของเด็กบอกว่าเช้าวันที่เกิดเหตุก่อนไปทำงานเนี่ยระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังเช็ดน้ำมันรถที่มันหกอยู่เนี่ยโอ๊ตเนี่ยน้องที่เสียชีวิตอะปีนไปเช็ดกระจกให้พ่อบอกโอ้ไม่ต้องพ่อเช็ดแล้วไม่ต้องเช็ดนะฮะแต่โอ๊ตเนี่ยบอกว่า ขอเช็ดครั้งเดียวแล้วจะไม่เช็ดอีกเลย เโอ้โหเนี่ย นี่ยพ่อบอก
คิดเลยว่าสิ่งที่น้องพูดมันจะกลายเป็นแบบคำพูดสุดท้ายเป็นลางสังหรณ์ตอนนั้นพ่อก็ไม่เอะใจอะไรเลย นะจนมารู้ข่าวตอนบ่ายว่าเอาลูกโดนไฟดูดตายไปแล้วสองคนเสียใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยครับ อืม ๆ
มองดูตอนเช้าผมเช็ดกระจกรถหกล้อ น้องเขาก็เลยขึ้นไปเช็ด แล้วผมก็เลยลงมาเช็คน้ำมันรถว่าจะไปถึงไร่หรือเปล่า
ทีนี้ผมก็เลยให้ลูกลงบอกว่าโอ๊ตลงมาไม่ต้องไปเช็ดแล้วพ่อเช็ดแล้วลงเลย เขาก็บอกว่าขอเช็ดครั้งเดียวไม่เช็ดอีกแล้วเขาก็บอกแบบนี้
ทีนี้ก็เลยบอกเขาว่า อยู่นี่แหละไม่ต้องไปเดี๋ยวพ่อไปทำงานตอนเย็นพ่อจะเบิกตังค์ซื้อขนมมาฝาก เขาก็เลยพากันเดินออกห่างไปจากรถแล้วก็ไปอยู่ตรงเปครับ
แล้วมันก็กลายเป็นการเช็ดครั้งเดียวจริง แล้วก็ไม่ได้เช็ดอีกแล้วเพราะน้องก็จากไปแล้ว โอ้โห

อนะครับส่วนพิธีชาปนกิจศพนะฮะครอบครัวจะ ชาปนกิจน้องโอ๊ตก่อนในวันนี้ครับส่วนน้องต้นข้าวในวันพุธนะครับ
นะขณะที่ทางอำเภอเองแล้วก็กิจกาชาดอำเภอปากช่องก็รวมทั้งประชาชนในพื้นที่มอบของให้บางส่วนเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ร่วมกันบริจาคเงินเพราะว่า
พ่อแม่ของน้องก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเงินมีทองเท่าไหร่
นะใครที่สงสารอยากจะร่วมทำบุญก็เดี๋ยวจะขึ้นเลขบัญชีให้นะครับเพราะว่าเขาต้องเลี้ยงดูลูกอีกสองคนที่เหลืออยู่นะครับ
ก็เป็นบัญชีของธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีนายภัยรัฐ เหล็กแหม่เทพนะสาขาโลตัสปากช่อง
นะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ อืมก็ช่วยเหลือกันได้นะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวครอบครัวนี้ด้วย